มีคลิปคลิปหนึ่งอยากจะให้ดูค่ะเรียนว่าขิงก็ราค่ะก็แรงอีก ฝ่ายหนึ่งก็อ้างบอกว่าตัวเองเนี่ยขับมาถูกทาง นะชาวเน็ตบอกว่าบางไม่มีน้ำใจนะอีก ฝ่ายหนึ่งก็ทำผิดกฎหมายนะแต่คนที่รับเคราะห์แทนก็คือ อา อืม อา
มอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งไปดูคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขับรถ เองขับกันอยู่เหรอ โอ้ อ๋อมอไซค์

รถกระบะที่กำลังจะแซงแล้วเห็นเส้นไหมคะเส้นทึบใช่ไหม
เส้นทึบแปลว่าห้าม แซง แล้วพยายามจะแซงเจ้าของรถกระบะแล้วมี ห้าม แซง
กล้องหน้ารถเนี่ยเขาก็ไม่ให้แซงชาวเน็ตก็ไปติงข้อหาว่าไม่
มีน้ำใจคือ อ้าวก็เขาไม่ให้แซงก็ถูกแล้วอะใช่ไหมคะก็ก็คือ
มันเส้นทึบอะค่ะแล้วสุดท้ายเห็นไหมเนี่ยมอเตอร์ไซคันนี้รับ
เคราะห์ค่ะเนี่ยคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่รถกระบะคันสีขาวนะคะ
แซงรถกระบะคันที่มีกล้องแล้วก็เบียดซ้ายเพื่อจะเข้าเลนซึ่ง
รถคันที่มีกล้องเนี่ยเขาบีบแตรยาวเตือนไปแล้วครั้งหนึ่งแล้ว
ก็เบี่ยงออกเลนซ้ายแซงกลับไปจนข้างทางเนี่ยนะคะจนทาง
ข้างหน้าเนี่ยมันบีบเหลือจากสองเลนแล้วก็กลายเป็นเลนเดียวเห็นไหม
คราวนี้รถกระบะคันสีขาวคันเดิมค่ะยังคงตามมาเอาคืนอีก
นะแซงกลับแล้วก็มาปาดเข้าข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งเหตุการณ์
ก็เกือบจะคล้ายคล้ายครั้งแรกคือรถกระบะคันที่มีกล้องเนี่ยเขา
ก็พยายามเร่งเครื่องลักษณะคือไม่ให้แซงอะนะคะไม่ให้รถ
กระบะคันสีขาวเนี่ยแทรกเข้ามาในเลนของตัวเองแต่ครั้งนี้
เนี่ยพอรถกระบะคันที่มีกล้องเนี่ยคือพยายามหลบเบี่ยงซ้ายก็
ทำให้รถมอเตอร์ไซค์ที่ขี่มาขอบเลนด้านซ้ายเนี่ยรับเคราะห
ไปโดนตบตกข้างทางไปเลยอะค่ะเห็นไหมคะคนขี่คนซ้อนก็
เจ็บตัวไปเลยนะคะงานนี้รถคันที่มีกล้องก็เลยต้องจอดรถ
ลงไปดูรถมอเตอร์ไซค์และพากันไปแจ้งความที่สพน
ดินแดงจังหวัดบุรีรำนะคะส่วนรถกระบะคันสีขาวอะที่พยายาม
ที่จะแซงที่เส้นทึบอะไปไหนอะหนีไปเลยไม่รับผิดชอบใด
ทั้งสิ้นถูกค่ะคนขับรถคันที่มีกล้องเขาก็เลยนำคลิป
นี้มาโพสต์แล้วก็บอกว่าอยากตามคันนั้นแต่เรายังห่วงน้อง
มอเตอร์ไซค์ที่โดนลูกหลงไปด้วยพร้อมถามกลับว่า ใครรู้
จากคู่กรณีให้ช่วยบอกหน่อยนะคะชาวเน็ตเขาก็มาแสดงความ
คิดเห็นตำหนิรถกระบะทั้งสองคันโดยคันขาวที่เป็นต้นเหตุผิด
เต็มเพราะแซงตรงเส้นทึบสีเหลืองส่วนอีกคันหนึ่งนะคะคนที่
เป็นเจ้าของคลิปเนี่ยชาวเน็ตเขาก็ตำหนิลักษณะคือบอกว่า
ไม่มีน้ำใจเพราะตัวเองก็ขับอยู่ห่างจากคันหน้า รถคันขาว
กระบะเขาแซงไปก็ให้เขาแซงไปให้ พ้นเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ย จังหวะเนี้ย เออแล้ว นี่ เนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ยเออ
คุณก็พยายามแซงขึ้นไปไม่ให้เขาอยู่เขาแซงเข้ามาได้อะ
อยู่ในเลนอะนึกออกไหมคะ นั่นน่ะ ก็ถ้าให้เขาเข้าตั้งแต่นั้นก็จบแล้ว
เขาเลยว่ากันว่าขิงก็ราคาก็แรงกลายเป็นดูสิใครล่ะรับ
เคราะห์ไม่ใช่คุณทั้งสองคนใช่ไหม คนที่เขาไม่เกี่ยวข้องนะ
ไม่รู้อิโนอิเน่อะไรเลยนั่นโอ้